คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตาม
กระแสความฮอตความฮิตของเพลง
แล้วสองหนุ่มลูกอีสานลำเพลินวงศกรและเต๊ะตระกูลต่อ
คุณผู้ชมปล่อยเพลงนี้ออกไปกว่าหนึ่งเดือนเชื่อไหม
ยอดวิวทะลุกว่าร้อยล้านวิว

ตายงานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราไม่รอช้าจากใครดังชีไปหมดเลย

มาพูดคุยกันหน่อยนะคะรวมไปถึง
ล้วงแคะแกะเกาเรื่องเพลงและเรื่องส่วนตัว

สวัสดีนี่สองหนุ่มนะคะห่อหมกฮวก

ว่ามาชวนลองลองเฮ็ดคลิปเบิ่ง
หมกฮวกก็คือฮวกตัวฮวกก็คือลูกออสภาษาไทยนั่นแหละ
ครับลูกออสคำว่าหมกก็คือใส่ใบตอง
มันจะมีอยู่ช่วงเฉพาะหน้าฝนเท่านั้น
นี้มันมีท่าเต้นที่ฮิตด้วย โซ่โซ่ได้บอ พอหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแทงห้องขึ้นเฮือบเฮือบฟ้าห้องเฮืมเฮืมฝนกะตกหำหาหัว
ไหลมาฮอดหำฝนตกหำเฮาเปียกฮอดหมกหัว เอ๊ะต้องมีกระเป๋าด้วยเหรอ?
มันมันเขาจำภาพนี้แล้วครับผมผมก็เลยต้องใส่
เขาจำภาพนี้ตั้งแต่ออกงานครั้งแรก
ลืมไม่มีคนฝากลืมแล้วก็รีบขึ้นเวที

ว่าผมก็เรียกเงินนะครับแบบนี้ เหรอนี่

เห็นไหมใครบอกว่าไม่ใช่สาว

เอาใส่กระเป๋าผมเมื่อไหร่เนี่ย

ไม่น่าล่ะไปคอนเสิร์ตด้วยกันทำไมมันชอบกอดผมเหลือเกิน

นี่แหละครับคบกันเองนี่แหละครับคบกันเองครับ

คือดิฉันอยากร้องแต่กลัวจะร้องผิด
แล้วคำมันจะเปลี่ยนความหมายจะเปลี่ยนไปหมดเลย
กฮวกเนี่ยมันเป็นอาหารอีสาน

ใช่หน้าฝนเนี่ยลูกออสลูกฮวกมันเยอะ
เพลงเขาเนี่ยมันจะมีการเล่นคำอย่างที่คุณบอก

มันเป็นแบบหมอลำประมาณนั้นจังหวะ

ยอดคุณต้องบอกว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่นะ
แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยไม่ว่าใครมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะดังเพราะค่ายเพราะสังกัดแล้วนะ
มันอยู่ที่ว่าผลงานต้องตาโดนใจแฟนเพลงขนาดไหน
แล้วเพลงนี้นี่มันโอ้โหฮิตมากขนาดภาษาร้องยากนะคนยังร้องได้เต้นได้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้มีการคอเวอร์กันเยอะมาก
ในโซเชียลเนี่ยมีเด็กน้อยคนหนึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในโซเชียลมีเด็กน้อยคนหนึ่ง
หัวเกลียนเลยแต่แต่งหญิงนะแต่งหญิงใส่บิกินี่แล้วก็ร้องเพลงห่อหมกฮวกเนี่ย
ร้องได้ทุกคน ก็เลยกลายเป็นกระแส

เดี๋ยวนะจะฝึกเต้นฝึกร้องหรือว่า ก่อนดีกว่า เอาร้องให้ได้ก่อน
ร้องให้ได้ก่อนแล้วค่อยเต้นทีหลังนะคะ
เป็นอีกศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าผลงานของเขาโดดเด่นมาก
เพลงนี้ก็ ร้อยล้าน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่าเพลงเขาเก๋นะ